ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะฮะแต่ผู้ที่เสียชีวิตสองศพ
แล้วก็ลูกในท้องของผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยและผู้ต้องสงสัยก่อเหตุเป็นคนไทยทั้งนั้น
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะครับเริ่มต้นจากมีผู้แจ้งไปยังตำรวจที่ไต้หวัน
บอกว่ารถเก๋งคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิ้ลยู สีขาวเนี่ย
จอดอยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงในเมืองเถาหยวน
เป็นลานจอดรถใกล้ใกล้สถานีรถไฟ เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากรถคันนี้ค่ะพี่อุ๋ย
สิบมิถุนายนนะ อ่าเขาก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าท้ายรถเนี่ย ค่ะ
มีศพสองศพถูกยัดอยู่ นี่ฮะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ค่ะ
ตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นสามีภรรยากันเป็นคนไทยทั้งคู่ ฝ่ายผู้ชายชื่อนายประเสริฐโนราชนะ
ชื่อเล่นชื่อมาร์คเขามีธุรกิจเหมือนกับพวก แรงงานอะไรพวกนี้
คอยส่งคนงานทำงานอะไรพวกนี้นะฮะอายุสามสิบสองปีนะครับ
อีกคนนึงเป็นภรรยาของนายประเสริฐนะฮะชื่อนางสาวพจนีแซ่หลี
เป็นคนไทยเหมือนกันชื่อเล่นชื่อมี่เขาเป็นล่าม
เขาจะเรียกกันล่ำมี่ล่ำมี่และเธอตั้งคันห้าเดือน
ค่ะ ตอนแรกเนี่ยข่าวที่ออกมาคือตั้งคันทารกแฝด ใช่ค่ะ
แต่ว่าข่าวในไทเปไต้หวันบอกว่าไม่ใช่ลูกแฝดนะคะ
ของลูกคนเดียวใช่ค่ะ หลังจากผลชนะสูตรออกมาแล้ว
เห็นบอกเป็นคนเดียวนะฮะเอาเป็นว่าเธอตั้งท้องก็แล้วกัน
ก็เป็นเรื่องเศร้าอยู่ดีเพราะว่าเธอเสียชีวิตขณะตั้งคันนะคะ
ที่สำคัญคือมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตำรวจที่ไต้หวันนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยสภาพศพทั้งคู่มีบาดแผล

แล้วนางสาวพจนีกำลังตั้งท้อง
นี่ฮะแล้วไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดพุธที่แปดมิถุนายน
เอาขอดูพุธที่แปดมิถุนายนหน่อยนะฮะ

เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยยังเห็นผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
เดินกันอยู่แถวเขตถูเฉินในนครนิวไทเป
ซึ่งวันที่เก้ามิถุนายนตอบอันนี้เป็นตอนเช้ามืดแล้ว ค่ะ
อันนี้จะเป็นตอนเช้ามืดแล้วนะฮะ
นาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
เช้ามืดวันต่อมาเนี่ยกล้องวงจรปิด
จะจับภาพชายต้องสงสัย
จอดรถทิ้งไว้ใกล้กับสถานีรถไฟเถาหยวน
ก่อนที่ในเวลาเก้านาฬิกาของวันศุกร์

จะมีผู้ไปพบศพ ซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยคนร้ายได้หลบหนีเข้ามาในไทย
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าชื่อนายสันติ เป็นชาวเชียงใหม่ แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้ตายทั้งสองศพ
หลังจากก่อเหตุแล้วเดินทางกลับไทยนะครับด้วยสายการบินสตาร์ลักซ์
มาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทย เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ซึ่งเร็วกว่ากำหนดที่ระบุเอาไว้ที่จะถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
นั่นเท่ากับว่าก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นคืนวันที่แปดมิถุนายน
แต่ว่าช่วงสี่ทุ่มสิบห้ายังมีกล้องวงจรปิดเห็นผู้ตายทั้งสองคนเดินอยู่ในเขตถูเฉินนครนิวไทเป
คงจะก่อเหตุหลังจากช่วงเวลานั้นแล้วเช้ามืดสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย
ไปจอด ที่สถานีรถไฟเถาหยวน นี่วันที่เก้ามิถุนายนนะตอนเช้ามืดนะ
ก่อนที่เขาเนี่ย ตอนเก้านาฬิกาของวันที่สิบมิถุ
นายนเนี่ยวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยนะจะมีผู้มาพบศพนะ
แล้วนายสันติเองก็ขึ้นเครื่องบินเนี่ยกลับไทยแล้ว
นี่นะฮะ ช่วงเช้าวันนี้นะครับเอามาดูที่ ที่ไทยหน่อยนะฮะ
นี่คือพี่ชายของผู้ตายนะครับพี่ชายของนางสาวพจนี
อีกคนนึงก็คือนายประเสริฐเนี่ยเป็นน้องเขยของเขา
พี่ชายชื่อยิ่งยศแซ่หลี

ตำรวจภูทรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อแสดงตัวกับตำรวจว่าเป็นญาติ

เพราะมีข่าวว่านอกจากจะมาลงเครื่องที่สุวรรณภูมิเนี่ย

ยังเดินทางกลับมาที่บ้านบ้านอยู่ที่บ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
นายยิ่งยศนะฮะนี่ครับเสื้อสีแดงคนนี้นะครับพี่ชายของนางสาวพจนี
บอกว่าเมื่อวันที่แปดมิถุนายนตอนสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
น้องสาวยังโทรมาหาอยู่เลย นี่ฮะเขามีหลักฐานการโทรคุยกันเนี่ย
โทรมาปรึกษาบอกว่าเนี่ยถูกแรงงานไทยคนนึงคาดว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยคือนายสันตินี่แหละ
ขโมยเงินไปแปดแสน แล้วเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบห้าบาทไปด้วย
น้ำหนักสิบห้าบาทนี่ก็คิดเป็นเงินก็สี่แสนกว่านะ จากนั้นเนี่ยวันที่เก้ามิถุนายนคือวันรุ่งขึ้น ค่ะ
โทรไปหาน้องสาวสองสายไม่มีใครรับ วันที่สิบโทรไปอีกทีนึง ไม่มีใครรับ
เสาร์ที่สิบเอ็ด ถึงมีการแจ้งข่าวมาจากไต้หวัน บอกว่าน้องสาวกับน้องเขยถูกฆ่าตายแล้วก็ยัดศพยัดศพเอาไว้ในรถ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องสาวได้ปรึกษาผมอยู่ว่ามีแรงงานไทยท่านหนึ่งไปขโมยเงินมันเงินผู้ต้องหา
พร้อมกับสร้อยคอทองสิบห้าบาท ผมก็เลยปรึกษาทางทนายทางนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ผมมีอะไรผมจะเตือนน้องสาวตลอด

คือคนในหมู่บ้านเห็นเขากลับไปที่
หมู่บ้านชัยประการใช่ไหมครับ ช่วงช่วง ใช่เห็นได้ยินข่าวมานะ
ไหนครับ ตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยแหละครับแต่ว่า
ผมไม่มั่นใจว่าเพราะทุกคนให้ให้ข้อมูลมาเนอะแต่เราไม่เห็นอะ
แต่ว่าข้อมูลก็คือว่าเห็นตอนเช้าไปตลาดแล้วไปส่งลูกไปรับลูกอะไรอย่างนี้
แต่ว่าความจริงเป็นยังไงผมไม่ทราบ
ขณะที่ทางตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ได้สอบถามข้อมูลจากญาติของผู้ตาย
เพื่อใช้เป็นแนวทางการสืบสวนแล้ว
แล้วก็กำลังเฝ้าติดตามข้อมูลดูจากหลักฐานต่างข้อมูลต่างที่ได้จากญาติผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวคนร้ายให้ต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคดีนี้มันต้องควบคู่กันไป ครับ
นอกจากตามข่าวตามความคืบหน้าทางคดีกับทางเจ้าหน้าที่กับทางตำรวจไทยแล้วเนี่ยนะคะ
มันต้องย้อนไปที่ต้นทางต้นเรื่องเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในไต้หวันใช่ไหมคะ
ดังนั้นข้อมูลทางการจากทางตำรวจไต้หวันหรือว่าข้อมูลจากการนำเสนอข่าวของไต้หวันอันนี้ก็สำคัญ

นักข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่กรุงไทเปไต้หวันนะคะ
คุณชดารัฐโภคธนวัฒน์บอกว่าได้ไปคุยกับตำรวจที่ไต้หวันด้วยนะคะ
แต่ด้วยความที่ตำรวจที่ไต้หวันเนี่ย
เขาจะไม่ค่อยให้ข้อมูลเยอะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่ากลัวจะกระทบกับรูปคดี
เขาก็บอกแค่ว่าตำรวจไต้หวันประสานกับทางการไทย
ช่วยติดตามตัวนายสันติอยู่ให้ข้อมูลมาแค่นี้ค่ะ
แต่ทีนี้เราไปดูเพิ่มการนำเสนอข่าวของสื่อที่ไต้หวัน

พาดหัวยืนยันว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุมาจากบ้านเกิดเดียวกัน
ก่อตั้งธุรกิจร่วมกันปมสงสัยยังเป็นประเด็นเรื่องเงินนะคะ
ตั้งแต่ต้นเลยตั้งประเด็นว่าเป็นข้อพิพาททางการเงิน
ทำให้สามีพระยาคู่นี้ถูกฆ่าตาย
พาดหัวข่าวบอกว่าผู้ต้องหาในคดีนี้หนีกลับไทย
แล้วเคยตอบกลับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมว่า
ถ้าจะตามหาพวกเขา ให้ตามหาได้ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเถาหยวน
แล้วมันก็ไปเจอศพที่สถานีรถไฟเถาหยวนไงคะ

ใช่คือบอกกับครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตบอกว่าถ้าจะตามหานะ
นี่เลยสถานีเถาหยวนแล้วเจอศพที่นั่นจริง
อายการเขตเถาหยวนได้ร่วมกับสถาบันนิติเวชชนะสูตรศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าตัวนางสาวพจนีผู้เสียชีวิตฝ่ายหญิงนะคะ
เธอไม่ได้ตั้งคันลูกแฝดนะคะตอนแรกบอกว่าเป็นแฝดชายหญิงใช่ไหมคะ
แต่ว่าจากการชนะสูตรที่ไต้หวันเนี่ยค่ะบอกว่าเธอตั้งคันลูกในท้องมีคนเดียว
แต่อย่างที่บอกยังไงมันก็เป็นเรื่องเศร้าอยู่ดีเพราะว่าเธอเสียชีวิตขณะตั้งคัน
ทีนี้ค่ะทางไต้หวันบอกว่าความคืบหน้าทางคดีอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ตามตัวผู้ก่อเหตุที่หนีกลับไทยนะคะ
ก็จะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่ไต้หวันด้วยอะค่ะ ครับ
คุณชนารัฐผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตรวจสอบสื่อของทางไต้หวันเนี่ยนะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุผู้ต้องสงสัยเนี่ยบันดาลโทษะฆ่าเพื่อนกับภรรยาเนี่ยนะฮะ
เขาเปลี่ยนชุดสองครั้ง ก่อนจะหนีออกจากไต้หวัน
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่สามารถบันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้
ขณะเดียวกันทางนิติเวชเนี่ยนะครับได้ชนะสูตรพลิกศพแล้วนะครับ
ได้ระบุถึงสาเหตุการตาย
นี่เป็นช่วงที่ ผู้ต้อง สงสัย เนี่ยคือนาย สันติ 可以看到前方车人后排车载着。
เช้ามืดของวันที่เก้ามิถุนายนตีสี่ห้า
เขาเดินมาที่ลานจอดรถใกล้กับสถานีรถไฟ
เถาหยวนไต้หวันนะฮะเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเขาต้องลงไป
แล้วก็เหมือนกับไปแลกเหรียญแล้วก็ไป หยอดเงินก่อน
ก่อนจะผ่านเข้าไปได้แล้วขับรถเข้าไปจอดทิ้งเอาไว้
พอจอดทิ้งเอาไว้เขาก็หนีไป เขาเปลี่ยนชุดสองชุด
สื่อที่ไต้หวันบอกนะฮะ ส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ชี้แจงสาเหตุการตายบอกว่าทั้งคู่นะฮะสามีภรรยาเนี่ยนะครับคือนายประเสริฐแล้วก็นางสาวพจนี เสียชีวิตด้วยการถูกตีด้วยของแข็ง แล้วก็ขาดอากาศหายใจเพราะโดนถุงพลาสติกคลุมศีรษะเอาไว้ ค่ะ
วันนี้แม่ของผู้ตายซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละฮะที่ไต้หวันเนี่ยไปติดต่อยังสถานที่ชนะสูตรพลิกศพแล้วนะครับ
เพื่อฟังผลชนะสูตรแล้วก็ เดินทางไปยังสถานที่จัดงานศพในเขตจงลี่แล้วแต่ยังไม่มีรายงานว่าจะรับศพไปประกอบ
ทางศาสนาเนี่ย เมื่อไหร่ อะไรยังไง แต่ ผลนิติเวชเนี่ยอ อกมาแล้ว 双方和开 的过程中骤见 公司， 而当时的ค่ะทีนี้ค่ะตามต่อค่ะตามต่อในบ้านเรา
อย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่ต้นนะคะว่านายสันติผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุนี้
เขาหนีกลับไทยมาแล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ยที่พี่อุ๋ยบอกไป
นี่ คือ ภาพวัน ที่แปด มิถุนายน ยี่สิบ สองนาฬิกาสิบห้า นาทีนะ 西门 高铁站旁的 停车 场放弃后， 然后一早有旅客经过这辆列车休息。
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเดินเดินอยู่อะ คือคืนวันนั้นเนี่ยแสดงว่าต
ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่

ทีนี้ตามเส้นทางหลบหนีกันต่อหน่อย
หนีกลับไทยมาตั้งแต่เก้ามิถุนายนใช่ไหมคะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าหนีกลับมา

หนีต่อไปแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน
ดังนั้นเดี๋ยวมาตั้งต้นตั้งแต่การบินกลับมาจากไต้หวันก็แล้วกันนะคะ

เดินทางจากสนามบินเถาหยวนไต้หวันนะคะ
มาถึงสุวรรณภูมิของไทยเนี่ยเวลาเที่ยงสี่สิบสี่นาที

ซึ่งเร็วกว่ากำหนดการที่ระบุไว้ก็คือบ่ายโมงครึ่ง
หลังจากนั้นก็เดินทางไปต่อนะคะไปเชียงใหม่ก็คือบ้านเกิดของเขาอะค่ะ

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวของเราเลยไปที่บ้านของนายสันติผู้ต้องสงสัยเลย
ที่เชียงใหม่อะค่ะที่ตำบลหนองจอมที่อำเภอสันสาย

พี่เขยบอกว่าช่วงเย็นเก้ามิถุนายนนาย
อืมไม่ได้เล่าอะไรให้ครอบครัวฟังมาถึงแล้วบอกแค่ว่า
คิดถึงลูกก็ไม่ได้สังเกตว่าเขามาถึง
เขามีอาการเครียดไหมหรืออะไรยังไง

คือตัวพี่เขยของนายสันติบอกว่าทุกคนในครอบครัวมารู้เรื่อง
หลังจากเห็นข่าวตามทีวีนี่แหละ
ว่านายสันติไปก่อเหตุฆ่าคนตายที่ไต้หวัน
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็กังวลใจมาก
ยืนยันว่าตอนที่นายสันติกลับบ้านยังไม่รู้เรื่อง

มาถึงไทยช่วงบ่ายแล้วตอนเย็นไปเชียงใหม่เลย
แล้ววันที่สิบนั่นแหละถึงมีข่าวที่ไต้หวัน
ดูข่าวครับก็กังวลเหมือนกันครับ

เขาแค่มาครับสวัสดีครับพี่เขยแล้วก็ก็สตาร์ทรถไปแล้ว

คงไอ้เนี่ยมั้งครับแบบคิดถึงลูกมั้งครับ
ประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยได้คุยครับ
ผม เพิ่งมาอยู่นี่ได้เกือบปีเองครับ
แล้วก็แบบเขาก็เรียนอยู่นู่นบ้าง
แล้วก็แบบคือไม่ค่อยได้เจอแล้ว
บ้านที่นายสันติมาเอารถเนี่ยที่เจอพี่เคยเขาตรงนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอสันทรายนะฮะ ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมครับรถคันนั้นที่เขาขับไปเนี่ยที่บอกว่าเป็นรถของพ่อเนี่ย
ตอนนี้มันไปจอดอยู่ที่อำเภอชัยปราการที่เชียงใหม่นะฮะ
เป็นบ้านเกิดของเขาเลยนะแล้วพ่อของเขาก็อยู่ที่นั่น
พ่อชื่อสุชาติอายุหกสิบสามปี พ่อของผู้ต้องสงสัยนะฮะ
นี่คือที่อำเภอชัยปราการนี่คือพ่อของเขานะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
พ่อบอกว่ายอมรับว่าลูกชายเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้มาคืนวันที่เก้ามิถุนายนคุณเขมสอน ตอนกลางวันใช่ไหมที่ไปที่สันทรายที่ไปเอารถ เอาเย็นเย็น วอลโว่สีน้ำตาลทะเบียนกไก่สฤษีห้าหกหกแปดเชียงใหม่ ไปเอาตอนเย็นๆที่สันทรายแล้วก็เนี่ย มาที่ค่ะ ไปตอนเย็นเย็น อืมชัยปราการที่บ้านที่พ่ออยู่เนี่ย มาถึงตอน กลางคืน อ่าคันนี้นะฮะคันที่ขับมา ค่ะ
สันติลูกชายก็มาสวัสดี แล้วเข้าไปกอดหลานชายก็คือลูกชายของสันติสองคน แล้วเขาก็นอนกันคืนนั้นนอนกันสามคนพ่อลูก จนกระทั่งเช้าวันที่สิบมิถุนายน สันติเนี่ยขี่จักรยานยนต์ที่บ้านไปส่งลูกชายวัยหกขวบที่โรงเรียนในหมู่บ้าน
ส่วนตัวของพ่อเนี่ยเข้าไปสวนไปเก็บส้ม แล้วช่วงบ่ายสันติก็หายจากบ้านไป
โดยที่พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้ว่าไปยังไงเพราะไม่ได้เอารถไปรถยังจอดอยู่เลย
ใครมารับไปกับใครอะไรยังไงไม่รู้แล้วไม่ได้ติดต่อมาอีกเลย
นายสุชาตินะฮะพ่อของสันติเนี่ยบอกว่า ไม่คิดว่าลูกเนี่ยโอ้โหจะลงมือก่อเหตุขนาดนี้
ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเพราะความจริงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันทั้งนั้นกับผู้ตายทั้งสองคน
ให้ความช่วยเหลือกันมาตลอดตั้งแต่อยู่ที่ไทยจนไปอยู่ที่ไต้หวัน
ตัวของพ่อเองก็สนิทของแม่กับแม่ของนางพจนีนะฮะ
วันที่ลูกชายบินไปไต้หวันวันแรกเนี่ย
แม่ของทางพจนีที่เขาอยู่ที่ไต้หวันเนี่ย ค่ะ

บอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูดูแลลูกชายให้เป็นอย่างดี
ให้ที่พักพิงหาช่องทางทำมาหากินในการหาเงินหารายได้
สุดท้ายไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น

ผมไม่คิดเลยที่ไปเกิดกันอย่างนี้
ไม่คิดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเอง
อันนี้คือคือความคิดของพ่อเองนะสามารถบอกได้กันไหม
ผมว่าในในในข่าวที่ไต้หวันที่ส่งมานั่นน่ะ
ผมเองยังไม่เชื่อว่ามันคนเดียวมาทำได้ถึงขนาดนั้น
ถูกบีบบังคับไหม มีอะไรแลกเปลี่ยนไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตรงประเด็นนะเพียงแต่ว่าคุณพ่อเข้าใจอย่างนี้
เราได้คุยกับอาของนายสันติชื่อนายวินยูแทร่หยาง
เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านใหม่หนองบัว
คือทางผู้ใหญ่วินยูเนี่ยเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย
ประเด็นที่พี่ชายของผู้ตายตั้งข้อสงสัยว่า
ที่ไม่มีชาวบ้านออกมาให้เบาะแสตำรวจเลยว่า
สันติไปตรงนู้นสันติไปตรงนี้เนี่ย
เป็นเพราะตระกูลของเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
นายวินยูยืนยันว่าแม้เขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลเหนือคนอื่น
ส่วนตัวก็เสียใจกับครอบครัวผู้ตาย
ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าหลานชายเนี่ยจะลงมือแบบนี้
ผมก็ดูแลชาวบ้านก็ตามธรรมดาเนาะก็ไม่ไม่เคยไปสร้างอิทธิพลหรือว่าไปข่มขู่ใครอย่างเงี้ยครับเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านก็คือ แล้วก็ทำตัวปกติก็คือช่วยเหลือชาวบ้านตลอด
จริงเกี่ยวกับคดีนี้ จริงไม่ว่าใครทำผิดเนาะมันก็ต้องรับผิด
เหมือนกันเนาะเราก็ไม่เคย ให้ปิดบังใครที่จริง เราก็รู้สึกเสียใจเนาะกับ ญาติที่สูญเสียนะครับ
ก็ไม่คิดว่าหลังของเราจะทำก่อคดีแบบนี้เนอะ
มันก็คือ ที่จริงต่างฝ่ายมันก็เป็นญาติพี่น้องกันหมดนะ
แล้วก็ จะมองหน้าเขาลำบากหน่อยหนึ่ง
ล่าสุดนะครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าอย่างนี้ฮะ
ตอนที่นายสันติเขาไปเอารถวันโว้จากบ้านที่อำเภอสันทรายที่เชียงใหม่
ที่พี่เขยเขาอยู่ใช่ไหมแต่เป็นบ้านพ่อนั่นแหละ
แล้ว ก่อนจะมาที่ ชัยปราการที่พ่อเขาอยู่บ้านพ่อเขาแล้วมาจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
รถคันนี้แวะไปพิศนุโลกก่อนนะฮะ
อืมอ่าแล้วถึงจะมาที่ชัยปราการที่เชียงใหม่แล้วจอดทิ้งอยู่ตรงนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าไปที่นั่นแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะคือจากข้อมูลที่พี่อุ๋ยเล่าไปอะค่ะ
เส้นทางการหลบหนีของนายสันติผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ก็จะเห็นเส้นทางอะค่ะอันนี้คือภาพคืนวันที่เก้ามิถุนายนสามทุ่มกว่า
เวลาในกล้องวงจรปิดจะขึ้นบอกว่าสามทุ่มสี่สิบแปดนาที
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกทีมข่าวว่าเวลาในกล้องมันเร็วกว่าเวลาจริง

จะเห็นรถวอนโว้สีน้ำตาลขับเข้ามาในหมู่บ้านใหม่หนองบัวอำเภอชัยประการเห็นไหมคะนี่

ซึ่งมันก็ตรงกับที่พ่อของนายสันติให้ข้อมูลไงคะ
ว่าลูกชายกลับมาบ้านตอนค่ำก็คือประมาณสามทุ่มกว่า
ขับวอนโว้มาคือออกมาจากสันทรายตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นแล้วสงสัยไปแวะที่อื่นก่อน

และนี่ไงสามทุ่มกว่าก็เลยมาถึงที่ชัยปราการ ครับ
คือภาพนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูเพื่อจะยืนยันว่าเขากลับมาบ้านจริงนะ
ผู้ต้องสงสัยขับรถกลับมาบ้านจริง

กลับมาบ้านจอดรถทิ้งไว้แล้วตัวเองไปไหนอะคือตอนนี้อยู่ไหน
วันรุ่งขึ้นสิบมิถุนายนเนี่ยพ่อบอกขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกชายที่โรงเรียน

โอ้โหท่านผู้ชมครับทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างนายสันติ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนี้นะคือทางไต้หวันเองเขาก็ชี้ชัดอยู่เหมือนกัน
แต่ทางเราอาจจะต้องรอเรื่องของหมายจับหรือทางการแจ้งความอะไรก็แจ้งข้อหาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ความสัมพันธ์ของสามคนนี้นะนายประเสริฐกับนางพจนี
สามีภรรยาที่เสียชีวิตกับนายสันตินี่ฮะที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ
นั่งอยู่โต๊ะตรงนี้ด้วยกันเนี่ยความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ครับ
สอบถามจากพี่ชายของนางสาวพจนีนะฮะ พี่ชายบอกว่าน้องสาวกับนายสันติเนี่ยเขาสนิทกันมากนะความจริงไม่ใช่แค่แบบเพื่อนสนิทเท่านั้นนะแทบจะเป็นญาติกันเลยโตมาด้วยกันเลยตั้งแต่เด็กเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน น้องสาวก็คือนางสาวพจนี
พี่ชายบอกว่าสอบชิงทุนไปเรียนที่ไต้หวันได้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วไปมีครอบครัวแล้วได้สัญชาติไต้หวัน
ส่วนนายสันติเพิ่งไปไต้หวันเมื่อสองปีก่อน
ตอนไปเนี่ยยังไปกักตัวอยู่ที่บ้านน้องสาวก่อนจะได้งานทำ
พอไปอยู่ไต้หวันก็สนิทสนมกันถึงขั้นรู้รหัสประตูเข้าบ้านกันได้
ยืมสร้อยคอทองคำใส่กันได้ แล้วทั้งคู่เนี่ยน่าจะทำธุรกิจร่วมกันด้วย
สอดคล้องกับคำบอกเล่าจากเพื่อนชาวไทยที่อยู่ที่ไทเปนะครับ
แล้วก็รู้จักกับผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุด้วย
บอกว่าทั้งสามคนเขาสนิทกันมาก โดยทางนางสาวพจนีหรือว่ามี่ล่ามมี่เนี่ยนะ
เคยช่วยเหลือเรื่องงานของตัวเธอด้วย
แล้วก็ทราบว่ายังปล่อยเงินกู้ให้กับคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
แล้วก็ช่วยดูแลช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ที่ไต้หวันด้วยกัน

นายสันติเพิ่งเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ไม่เกินสองปี

เขาก็เคยพามาแนะนำให้กับคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่านายสันติเองก็เป็นคนที่ดูเข้าถึงยากหน่อย
เขาจะดูเครียดตลอดเวลา
ทีมข่าวของเราก็ถามว่าเออแล้วทางนางสาวพจนีกับนายสันติ
หรือว่านายประเสริฐสามีของนางสาวพจนีด้วยก็แล้วแต่เนี่ย

คนไทยที่อยู่ที่ไต้หวันคนนี้บอกกับเราว่าก่อนจะเกิดเรื่องคือคืนวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายน
เห็นนางสาวพจนีพานายสันติมาหาตัวเขาแล้วให้ช่วยติดตามหาคนไทยคนหนึ่ง
ที่ขโมยเงินกับทองของนายสันติไป โดยนัดเจอกันอีกครั้งเนี่ยคือหกมิถุนายน
แต่สุดท้ายเขาไม่ได้มากัน เขาก็เลยมั่นใจว่าสันติต้องเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะสันติยืมเงินกับยืมทองของนางสาวพจนี
แต่ถึงเวลามาบอกนางสาวพจนีว่าถูกขโมยไป แล้วมาให้คนที่ให้ข้อมูลเราเนี่ย ค่ะ
เป็นคนช่วยตามหาแรงงานไทยคนนั้นหน่อย ซึ่งจริงแล้วมันมีหรือเปล่า
สันติเองเนี่ยเอาไปทำอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยมาฆ่าเขาตาย
ค่ะ วันที่เกิดเหตุอะแกอยู่ในเหตุการณ์หมดทุกอย่าง ครับ เพราะว่าได้ยินผมได้ยิน
พี่ที่พี่ชายลามี่ให้สัมภาษณ์ว่าเอ
จะไปคุยจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้กันนี่แหละ
ก็คือว่าแกอยู่ในเหตุการณ์หมดทุกอย่างไงในวัน
ที่ตายใช่ไหมครับ แล้วแกไม่โทรไม่โทรไปบอกล่าไม่แจ้งความอะไรประมาณเนี้ยเออทำไมต้องปล่อยให้ศพ
แล้วทำไมต้องหนีกลับไทยด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมไม่อยู่ให้ปากคำกับตำรวจทางฝั่งนี้ใช่ไหมล่ะครับ

คาดว่าสาเหตุที่นายสันติก่อเหตุเนี่ยน่าจะไม่พอใจ
หรือว่าเรื่องเงินกู้อะไรหรือเปล่า
อืม ก็คิดว่าแกน่าจะเครียดเยอะแล้วก็ถูกกดดัน
ทางเจ้าหนี้ครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันก็พูด
เพราะว่าพี่มี่แกเป็นคนพูดตรง
แบบว่าเออทำไมอะไรประมาณนี้น่าจะโดนกระทบจิตกระทบจิตใจบ่อย

ประมาณนี้หรือเปล่าโดนบ่อยๆเข้าก็เลยว่า กลายเป็นเครียดสะสมทำให้เกิดการลงมือประมาณนี้แหละครับ คิดว่านะ
ขณะที่ชาวไทยที่อยู่ที่ไต้หวันนะครับก็ฝากถึงตำรวจไทยนะฮะ

แล้วส่งกลับไปดำเนินคดีที่ไต้หวัน
เนื่องจากผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นคนที่
คนไทยในพื้นที่ที่ไต้หวันเขารักมาก

ถ้าเกิดดูข่าวทางเมืองไทยอยู่

ถ้าเกิดคุณไม่ได้ก่อเหตุจริงเนี่ยก็ขอให้ออกมาพบตำรวจ
แล้วก็ออกมาบอกว่าเออไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง
กลับมาไทยเพราะแบบไหนอะไรยังไง

ว่าเอ๊ะตกลงแล้วนายสันติผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุคนนี้

ถ้าเขาได้สัญชาติไต้หวันแล้วเขาหนีกลับมาเมืองไทย
ขั้นตอนการดำเนินคดีจะเป็นยังไง
หรือถ้าเขาสัญชาติไทยแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไต้หวัน
ทางการไทยกับไต้หวันจะต้องประสานงานกันยังไงในการดำเนินคดีกับเขา
คุณผู้ชมต้องดูตรงนี้ค่ะคือวันนี้ตอนบ่าย
เจ้าหน้าที่ทางไต้หวันกับเจ้าหน้าที่ไทยได้มีการหารือร่วมกันนะคะ ที่กองบังคับการปราบปรามค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย
และตำรวจไต้หวันเข้าพบผบตรประชุมร่วมกับตำรวจกองปราบ
ตำรวจภูทรภาคห้าตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อร่วมมือกันนะคะในการติดตามจับกลุ่มตัวนายสันติสุภอภิรดีไพลินอายุ สามสิบห้า ปี
ผู้ต้องสงสัยเกาะเหตุในคดีนี้
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

บอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจกองปราบสอบปากคำ
ตรวจสอบพยานหลักฐานจากทางเจ้าหน้าที่ไต้หวัน
ส่วนประเด็นที่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ไปร้องทุกข์กับตำรวจภูทรภาคห้า

คือจริงแล้วสามารถรวมคดีให้กองปราบได้
กองปราบดำเนินการเป็นเจ้าของคดีได้
ก็เดี๋ยวจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่ไต้หวันมอบให้
ไปขอสารอนุมัติออกไหมจับในเมืองไทยนี่แหละ
ส่วนคำถามที่ว่านายสันติผู้ต้องสงสัยเขาสัญชาติอะไร
ขั้นตอนการดำเนินการจะเป็นยังไง
ท่านผอบตรบอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจสันติบาลตรวจสอบอยู่นะคะ

ถ้าสัญชาติไทยดำเนินคดีตามกฎหมายไทยได้เลย
ก็ข้อหาฆาตกรรมดำเนินการได้เลย
แล้วก็ต้องพิจารณาเพิ่มเติมด้วยว่าถ้าเขาใช้สองสัญชาติ

ตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนสอดส่อง
ให้นายสันติหลบหนีออกนอกประเทศตามแนวชายแดนด้วยนะคะ
เรื่องกี่สัญชาติเนี่ยก็เป็นเป็นใน
หนึ่งนะครับทางเดี๋ยวทางสันติบาลทางหน่วยเกี่ยวข้อง
ก็ต้องไปตรวจสอบนะแต่ว่า เราระหว่างเนี้ยระหว่างเนี้ย
ในเมื่อยังเป็นมีสัญชาติไทยอยู่ด้วยนะเราก็มีสิทธิ

ตอนนี้เราได้ส่งกำลังไปไปตรวจค้น
หรือว่าไปสืบค้นหาข่าวไหมในพื้นที่
อะไรที่ควรทำเราก็ทำ

ทางสำนักงานชาติจะทำให้ดีที่สุด

เกี่ยวกับตัวนายสันติผู้ต้องสงสัยแบบนี้นะคะ

เขาเป็นชาวอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่
พอสงครามสงบก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ไทย

นายสันติก็เลยได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองไต้หวัน
เพราะพ่อเคยเป็นทหารร่วมก่อตั้งที่ไต้หวันกันมาก่อน
เหมือนมีสิทธิ์เป็นพลเมืองไต้หวันนะคะ
ทีนี้แนวทางการสืบสวนชุดไล่ล่าบอกว่า
ตัวนายสันติน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
หรือไม่ก็ไปอยู่แนวตะเข็บชายแดน
ห่างจากประเทศเพื่อนบ้านสักสิบกิโลเป็นรายงานข่าวให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลการเดินทางกลับมาไทยของนายสันติอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมคงฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าเขาเข้ามาไทยเก้ามิถุนายน
ทีนี้พอลงเครื่อง เข้าช่องตรวจของเจ้าหน้าที่ตม สิบสามนาฬิกาแปดนาทีแล้วมันจะมีการถ่ายภาพค่ะ ครับ อืม
ถ่ายภาพหน้าตรงใช่ค่ะเวลาผ่านตมจะต้องมองกล้องตรงเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็จะต้องบันทึกภาพ
เนี่ยภาพนี้เป็นภาพหน้าตรงเพื่อที่จะยืนยันตัวตนคนที่จะเข้าเมืองไทยไงคะ
ทีนี้ค่ะนี่คือหน้าเขาเต็มตำรวจบอกเองนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนพบเห็น
แจ้งตำรวจได้เลยทุกพื้นที่นะคะถ้าพบเห็นนายสันติคนนี้แจ้งตำรวจให้ข้อมูลกับตำรวจได้ทันทีเลยค่ะ
นี่คือภาพใบหน้าล่าสุดของเขาแล้วล่ะ
ภาพใบหน้าที่เดินทางเข้าไทยผ่านตมของไทย
ต้องมองกล้องและบันทึกภาพก็จะได้ภาพนี้มา
แต่ตอนที่ผ่านตมของไทยในวันนั้นเนี่ย

ก็เลยยังไม่มีใครรู้อืม

ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าที่บ้านของ
นายประเสริฐที่เสียชีวิตนะฮะนายประเสริฐสามีของนางสาวพจนีนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช็อกกันเลยล่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะ
เพราะว่าทางครอบครัวยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร
ผู้ใหญ่บ้านสมศักดิ์นะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนท่าลาดอำเภอวารินชำราบ
บ้านของนายประเสริฐนะ ผู้ใหญ่สมศักดิ์บอกว่า
พ่อของนายประเสริฐเนี่ยเขาเป็นคนจากที่อื่น
แล้วมาเป็นเขยนะมาเป็นเขยอุบลนะอยู่ที่นี่ นายประเสริฐก็เป็นลูกชายที่เกิดเติบโตมาจากที่นี่นี่แหละนะ
ขณะเดียวกันเนี่ย ก่อนหน้านี้สมัยวัยรุ่นเนี่ยนายประเสริฐเขาก็อยู่ที่บ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้หลายปี
แต่จะอยู่ที่พื้นที่หมู่หนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่กับหมู่พี่น้องที่โตมาด้วยกัน
ไม่ค่อยสูงสิงกับวัยรุ่นนอกหมู่บ้าน
คนพื้นที่อื่นก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักเขามากนัก
แล้วก็ยังเป็นคนเล่นกีฬาเก่งเตะตะกร่อเก่งนะมีนิสัยเรียบร้อย
ช่วยเหลือกิจกรรมของหมู่บ้านเป็นประจำไม่ใช่คนเกเรนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้ใหญ่สมศักดิ์บอกว่า
รู้มาว่าช่วงนึงเนี่ยลูกชายบ้านนี้แต่งงาน
หลังจากที่ไปทำงานต่างประเทศ
แล้วเคยพาแฟนคนนี้ซึ่งหน้าตาคล้ายคนจีนหน่อย
กลับมาเยี่ยมบ้านที่อุบลมาผูกข้อไม้ข้อมือกันตามประเพณี
จากนั้นก็ไปทำงานที่ไต้หวันก่อนต่อนะฮะ
จนกระทั่งมารู้ข่าวนี่แหละว่าเนี่ยเขาเสียชีวิตกัน
จากที่ชาวบ้านคุยกันญาติของผู้ตายเขาก็มาติดต่อเพื่อดำเนินการแจ้งตาย
พวกนี้ผู้ใหญ่บ้านถึงรู้ข่าว
เป็นวัยรุ่นปกติธรรมดาแต่ไม่เห็นเกเลอะไรนะตอนอยู่ในบ้าน ไม่มีครับ
เพราะว่าเพื่อนลูกพี่ลูกน้องเขาที่เขาโตมาแต่
ลูกพี่ลูกน้องเขาก็โตเท่ากันใช่ไหมเขาก็เล่นอยู่ด้วยกันเล่นกีลงกีฬาธรรมชาติธรรมดานี่แหละ
ก็มาติดต่อผมเมื่อวานเนี่ยเวลาประมาณนี้แหละที่ญาติเขาว่า
เขาบอกมีญาติตายที่ไต้หวัน
ผมก็นึกอยู่เพราะว่าตอนเช้ามีคนถามเพราะว่าผมอยู่โรงน้ำ
บริการน้ำดื่มให้ประชาชนก็บอกรู้ไหมว่าลูกไอ้นี่แหละนายธีรศักดิ์นี่แหละตายอยู่ที่ไต้หวัน
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ถาม
พอตอนญาติเขามาติดต่อว่าจะไปแจ้งตาย
เขาถึงลำดับให้ผมว่าเป็นลูกคนนั้นลูกติดมากับอันนี้เขาลุงเขาครับ
ตอนนี้ทางหลายหน่วยงานก็ติดต่อมายังครอบครัวผู้ตายแล้วนะฮะ
ที่สำคัญตอนนี้กำลังรอเรื่องของเอกสารใบมรณบัตรจากทางไต้หวัน
ที่จะส่งกลับมาให้ครอบครัวผู้ตาย ค่ะ
คุณผู้ชมก็ถามมาว่าทำไมถึงยังเรียกว่าผู้ต้องสงสัย
ถึงแม้ว่าทางไต้หวันจะยืนยันว่านายสันตินี่แหละน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
คือตำรวจไทยบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานจากทางไต้หวันด้วยทางไทยด้วยเนี่ยนะคะ
รวมรวมหลักฐานเพื่อที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ต้องหา